เพิ่งจะไปคว้ารางวัลในการแข่งขันชิงแชมป์โลกมาหมาด
แล้วก็กลับมาร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ไปติดตามการแข่งขันกีฬาชักเกยอร์แบบมืออาชีพ
กับรายงานของคุณมนุชาเจอมูลค่ะ
ทีมไหนดึงเชือกให้สัญลักษณ์จุดกึ่งกลางผ่านเส้นเขตแดนของตัวเองได้ก่อน ทีมนั้นเป็นผู้ชนะ
กติกานี้ที่กองเชียร์เข้าใจง่ายดูสนุกลุ้นกันเพลิน
แต่ความซับซ้อนที่ซ่อนอยู่ในกีฬาชักเกยอร์สากล มีทั้งเรื่องการกำหนดจำนวนคนและจำกัดน้ำหนัก
เช่นประเภททีม สี่ คน ทีมหญิงน้ำหนักรวมไม่เกิน สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ทีมชายน้ำหนักรวมไม่เกิน สองร้อยแปดสิบ กิโลกรัม
ประเด็นน้ำหนักตัวถือเป็นข้อได้เปรียบ ดังนั้นกติการอบคัดเลือกที่เป็นระบบแบ่งสายและแข่งขันแบบพบกันหมด
ถ้าทีมท้ายตารางมีผลคะแนนเท่ากัน ทีมที่นักกีฬามีน้ำหนักรวมมากกว่าเป็นฝ่ายต้องตกรอบไป
ทีมเยาวชนจากจังหวัดฉะเชิงเทราถือเป็นทีมเต็งแชมป์กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสอง สุพรรณบุรีเกม
หลังจากทีมชายเพิ่งคว้าอันดับสาม
เวลาลงมันจะ รู้ครับว่าฝั่งเขาหนัก
ถ้าฝั่งเขาหนักคือฝั่งเราจะต้องแบบไหลไปข้างหน้าใช่ไหมครับ
แต่ถ้าฝั่งเขาเบาเราจะถอยมาข้างหลัง
เราก็จะชั่งถ้าเขาเบาเราก็จะปรับสูงขึ้น

ก็เช็ดรองเท้าค่ะรองเท้าก็มีส่วน
เพราะว่าถ้ารองเท้าลื่นอย่างนี้ ไปหมดเลยค่ะ
ก็เดินแบบนับจังหวะพอลงปุ๊บก็ล็อกไว้สักพักหนึ่งค่ะ
แล้วก็นับจังหวะเพื่อเดินพร้อมกัน

ต้องบรรจุเข้าไปอยู่ในกีฬาแห่งชาติทุกๆครั้ง นะฮะ
เพราะเป็นกีฬาที่ดูสนุกเล่นง่ายนะครับ
แต่เก่งยาก ก็เล่นง่ายแต่เก่งยากนะครับ ใช่

แต่ชาวบ้านก็สามารถเล่นได้นะครับสามารถ
สามารถที่จะเอากีฬาชักเย่อไปสู่เรื่องของการท่องเที่ยวได้

กีฬาชักเกยอร์เคยบรรจุอยู่ในโอลิมปิกเกมล่าสุดเมื่อ เก้าสิบหก ปีก่อน
ขณะนี้อยู่ในขั้นเจรจาที่จะขอบรรจุอยู่ในกีฬาสาธิตโอลิมปิกเกมปีนี้ที่บราซิล
หวังผลักดันให้ได้รับการบรรจุในโอลิมปิกเกมอีก สี่ ปีข้างหน้า
แฟนกีฬาโดยเฉพาะชาวจังหวัดสุพรรณบุรียังมีเวลาที่จะมาเชียร์กีฬาชัก
ซึ่งการชิงเหรียญทองประเภททีม สี่ คนจะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ ส่วนประเภททีม แปด คนจะมีการชิงเหรียญทองในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ค่ะ มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรี